ไม่ต้องเรียบร้อยเป็นกุลสตรีนะคะ ขอไปแค่ตู้เย็น ทำกับข้าวไปพร้อมกับตุ๊กได้ไหมคะ ตู้เย็นยานีค่ะ

Market สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ
ทุกวันอาทิตย์ สิบเอ็ดโมงเช้า
เรามาเปิดตู้เย็นกันพร้อมๆกัน
อันนี้ก็เป็นช่วงอยู่ในวันพ่ออยู่พอดีนะคะ

คือน้องรับชิมที่จะเชิญมาวันนี้นะคะ
เป็นคุณพ่อมือใหม่เลยค่ะ
อุ้ยกำลังเห่อลูกสาวมาก

คุณตั๊กบริบูรณ์นัดกันไว้แล้วค่ะ

เอายตรงเวลานะจ๊ะฮัลโหล

ทำอะไรอยู่หน้าบ้านฉันน่ะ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

ก็ฉันถึงทายาคำว่าอาหารเด็ก ทำไหม น้องเพิ่งจะหนึ่งขวบครับ
คุณ ตุ๊กฮะ ซุปเซิร์ฟต้มซุปอะไรอย่างงี้ทำให้ลูกมาเออ อ๋อ
ผมขอบอกเลยนะฮะไม่เคยทำให้ลูกกินเลยครับผม
แล้วลูกหากินเองทำได้เองเหรอ?
ลูกหากินเองคือลูกผมแค่หนึ่งขวบนะครับพี่ นะฮะ อ๋ออ๋อลืมลืม
เข้าใจตรงกันนะครับว่าน้องแค่หนึ่งขวบ
น้องหนึ่งขวบมีแฟนแล้วเหรอฮะ
เป็นไปไม่ได้ครับผมยังไม่มีแฟนครับ
แต่พี่ว่าตั๊กต้องมีฝีมือในการทำอาหาร
เพราะประวัติเคยไปทำร้านอาหารที่อังกฤษ

ทำอะไรโอ้โหผัดโชชาร้านอาหารไทยเลยฮะ
อย่างเซียนเลยฮะหนึ่งปีเต็มๆครับผม

ล้างจานฮะ อ๋อ

ระกำมาก ล้างแค่กระทะกับจาน

ผมได้จับหมดครับพี่ผมได้จับหมดนะฮะ

แล้วเวลากินเนี่ยต้องใส่กระมังวางไว้ที่พื้นหรือเปล่าพี่

ผมขอเป็นกระดูกด้วยดีกว่าพี่ผมชอบแทะ
คุณตุ๊กครับคุณต้องให้เกียรติผมนะครับ

ครับผม สิบเอ็ด โมงครับ
หมดวันอาทิตย์ลูกเปิดเลยลูกเปิดทีวีเอง

เอางี้ดีกว่าไปดูตู้เย็นคุณตั๊กดีกว่า

นี่ครับ ในในนี้เลยครับผม ค่ะ

ไข่จิ้งจกครับผมไข่จิ้งจกเลย บิลลี่ชอบแทะกินครับผม

เป็นคนชอบกินขนมขบเคี้ยวเหรอตั๊ก เออ
สมัยก่อนนะฮะจะชอบครับผมครับ
สมัยนี้ก็ก็ได้อยู่ฮะแล้วก็ยังมีผลไม้อีก นะครับผมใช่ ครับ แอปเปิล ครับ ผลไม้ โอ้โอ้ โอ้โอ้

ทานพวก ปลา ปลาย่าง อะไรฮะ ใช่ฮะ แล้วก็ คุยเขี่ยกันในกองขยะมากินครับพี่ แล้วปกติ กินอาหาร สกปรกเหรอก่อนหน้านั้นอะ dirty food อะสกปรกมากโอ้โห แม่จะ
คุณไม่ให้เกียรติตั๊กบริบูรณ์เลยครับเนี่ย เออ ครับ ผม เอ้ยผักสลง สลัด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

เอาลงไป เครียด

อร่อยมากเฮ้ยเฮ้ยขอกลับบ้านด้วยนะพี่